ใครที่ช่วงนี้ทำอะไรก็รู้สึกผิดผิดพลาดพลาดขาดขาดเกินเกิน

วันนี้อาจารย์เชียงมีความลับบางอย่างมาบอก
เพื่อแก้เคล็ดให้ชีวิตกลับมารุ่งเรือง
ถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลยครับ
ท่านเป็นไหมครับที่ประสบปัญหานี้
ผิด ขาด พลาด เหนื่อย
วันนี้อาจารย์เชียงมีตัวช่วยให้ท่านอาศัยดวงและโชคลาภครับ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งอยู่ในเขตจอมทอง
ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นที่ไหน ตามอาจารย์เชียงมาเลยครับผม
ที่นี่คือ วัดราชโอรสาราม
ที่เชื่อกันว่าสามารถไหว้เพื่อขอพรให้หลุดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อยความผิดพลาดได้
เพราะที่นี่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่
องค์ที่ผู้คนต่างเลื่อมใสศรัทธาแต่จะเป็นองค์ไหนกันแน่
อยากจะรู้ว่าเป็นองค์ไหนวิหารไหน เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับ
อาจารย์เชียงก็นำทุกท่านนะครับเข้ามาถึงแล้วนะครับ
ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระนั่งของวัดราชโอรสาราม
ความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้คือ
พระพุทธรูปหนึ่งเดียวเท่านั้นที่
ถือตาลปัตรถือเป็นความแปลกที่เราไม่เคยเห็น
พระพุทธรูปถือตาลปัตรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน

ก็คือคาถาที่เขียนอยู่ที่ตลปัดนั้นนั่นเอง
เป็นคาถาเขียนว่าเยธรรมาเหตุปัทวา
เป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง

ถ้ามาจนถึงที่สถานที่แห่งนี้แล้ว
ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรโชคลาภ
เชื่อกันว่าเมื่อประสบความสำเร็จ

มีสองสิ่งที่ควรจะนำมาสักการะ

ผู้คนทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จนะครับ
ก็จะนิยมเฉลิมฉลองความสำเร็จนั้น
ที่ได้รับโอกาสได้รับโชคลาภนั้น
ด้วยการถวายพวงมาลัยมะลิ
จำนวน หนึ่งร้อย พวงครับ

ฟังแล้วก็ให้รู้สึกอัศจรรย์ใจ

ที่เป็นสิ่งสำคัญเพื่อใช้ถวายสักการะ
ขอบคุณองค์หลวงพ่อองค์นี้
อาจารย์เชียงมีความลับนี้มาบอก
แม้นไม่มีอามิสบูชาคือดอกไม้ธูปเทียน

เจริญพระพุทธมนต์สวดบูชาพระรัตนตรัย

บูชาพระรัตนตรัยและนั่งสมาธิ
ถวายลมหายใจของเราเป็นพุทธบูชา

จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ